ลอยกระทงนี้ที่นึกถึงจังหวัดไหน

ปีนี้เขาจัดกันเป็นสิบวันเลยนะ
แล้วก็ที่สำคัญนะช่างตัดผมที่นั่นเขาก็

แล้วก็ตัดผมให้กับลูกค้าให้เป็นลวดลายของการลอยกระทง

ไปที่ร้านนี้ครับร้านชาติบาเบอร์ของคุณสุชาติบุญมี
นี่โชว์ลวดลายให้ดูว่าจะตัดออกมาเป็นทรงนี้นะ

นี่ไม่ใช่ภาพวาดสเก็ตสีน้ำมัน

และจะตัดลงบนหัวของผู้ชายท่านนี้

เดี๋ยวจะทำให้ดูกันแบบสดเลยผู้สื่อข่าวของเราก็ไปเกาะติด
แล้วก็ไปถ่ายภาพมาในพื้นที่เลยนะครับ
คือรูปที่จะทำการแกะสลักลงไปบนเส้นผมเนี่ยนะ
แบบใช้การแบบว่าตัดแต่ง
ก็จะเป็นลวดลายของเจดีวัด
เป็นวัดมหาธาตุเคียงข้างด้วยสถูปซ้ายขวา
พร้อมด้วยพลุดาวกระจายและพระจันทร์เต็มดวงลอยเด่นอยู่
เดี๋ยวดูไปเรื่อยเดี๋ยวก็จะเห็นคุณผู้ชมครับ
อ่าแล้วก็คุณสุชาติเขาก็เล่าว่า
เนื่องจากระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้

เขาอยู่ในช่วงของเทศกาลลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟของจังหวัดสุโขทัยนะ
เขาก็เลยอยากจะสร้างสีสันแล้วนี่เห็นไหมเริ่มเห็นแล้ว
แล้วเป็นกระทง
ทงกระทงนี่เป็นรูปกระทงครับ
นี่แล้วเขาก็ใช้แบตเตอเลี่ยนไถไปแล้วก็กัดเป็นลวดลายต่างนะครับ
อย่างพิถีพิถันแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพมากเลยทีเดียว
เขาบอกว่าพอตัดออกมาเป็นรูปทรงหมดแล้วนะ
นี่สามารถมองเห็นเป็นรูปทรงอย่างนี้ได้นะ
สักประมาณสองอาทิตย์ก่อนที่ผมจะขึ้นมาใหม่
เห็นมองไกลนึกว่านักเรียนโดนคุณครูก้อนผมมา
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นการแกะลายที่ต้องใช้ความสามารถของช่างมากเลยนะคะ
ใช่ครับนี่แล้วก็ราคา ในการไปตัดผมแต่ละครั้ง ค่ะ
ราคามาตรฐานก็จะอยู่ที่ผู้ใหญ่คิดราคา แปดสิบ บาท
แต่ถ้าแกะลวดลายเพิ่มเติมแบบนี้เข้าไปเนี่ยนะ
ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาท
แล้วแต่ลวดลายนี่เห็นไหมมีรูปที่เป็นพลุด้วย
ส่วนจุดขาวที่เห็นอยู่ไม่ใช่ขี้กากขี้เกลือนนะครับ ไม่ใช่ค่ะ

กลม พระจันทร์เต็มดวงวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง ลอยกระทงนะ

คุณผู้ชมที่อยู่ที่จังหวัดสุโขทัยหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับ
แล้วก็จะไปที่สุโขทัยเพื่อไปร่วมงานนี้งานลอยกระทงนะ
อยากจะอินเทรนด์แบบนี้ลองโทรไปสอบถามได้นะครับ

ไปถามได้เลยที่ร้านชาติบาเบอร์
พี่ชาติพี่ชาติคุณสุชาตินี่แหละครับว่าตัดทรงนี้ลายนี้ได้ไหม
อะไรยังไงก็ลองไปถามพี่แกดูอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย
ทำได้ดิฉันเคยเห็นผู้หญิงทำ
ไถข้างซ้ายข้างขวาข้างหลังก็มี

ดิฉันถ่ายออกตอนแรกผมเยอะ ยาวถึงนี่
โอ้แต่มัน ปูดๆขึ้นมานี่คุณไปเติมเหรอฮะ? อุ๊ย

นี่จะแข่งกับพระอาทิตย์อยู่แล้วพระอาทิตย์ดวงที่สอง